สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณฑ์
ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่งขจัดคราบ

มาตรฐานฟู้ดเกรด สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สดอ้าวผมก็จะพูดให้แล้วเนี่ย

ถ้าไป ทำอะไรอะ มาตั้งนานอะ ทำไมมาตั้งนาน แล้วอะคุณทำอะไรอะ

เดินมาเตะปากพี่เลยดีกว่าที่จะพูดกับพี่อย่างนี้นะคะคุณหนุ่มคะเป็นจริง

เรื่องทับถมนี่นะโอ้โหต้องยกให้

อย่าล้ม โอ้โห เหยียบซ้ำอะ

ทำไมแอนจี้ถึงไม่ใส่ชุดเดียวกับชม
โอ้แม่บานไปถึง

แกต้องเอาไอ้ห้อยไอ้โหนมา

หุ่นไล่กาหุ่นไล่กาเออหุ่นไล่กาใช่

เป็นซีรีส์ชื่อดังของรัชฟิล์มทีวี

ไม่รู้จักหรอกขนาดอันปลั๊กมันยังไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักลูก

ปั๊กไม่รู้นี่โกรธเนอะ เออ

ใครรู้จักหุ่นไล่กาฝากส่งมาบอกทางไลน์หรือว่าทวิตเตอร์

ไอ้หอยไอ้โหน
คางยาว คุณแม่ นะฮะ

ละครเรื่องหุ่นไล่กาใครเคยดูทันบอกมาหน่อย

เป็นไอดอลของความสวยงามความอ่อนวัยอ่อนโยน ขอบคุณมาก เราต้อง
อมรับค่ะจริงตอนแรกก็บอกว่าอุ๊ยตายเขินจัง
พอดีผู้จัดการส่วนตัวดิฉันเขาบอกบอกว่าเวลาใครชมก็ต้องให้น้อมรับ
ค่ะพี่ถ้าบอกว่าเวลาเขาชมแล้วอุ้ยพี่ม้าสวยจังไม่สวยเราตอนนี้โซมคนชมหมาเลยนะ
คือแบบชม ไม่เราก็ว่าอุ๊ยเขินจัง
ขอบคุณค่ะก็ทานทานแต่น้ำสะอาดแล้วก็ดื่ม พี่เหมียวใครแฟนใครเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่มานะคะ

ผมก็ส่งไปให้ทางทีมข่าวใส่ไข่เขาได้เห็นกัน
สาระ พวกสาระเนี่ยแหละ นอกจากจะบอกว่าดูรูปดิดูรูปสิอ่า
เห็นพี่ม้าเขาลงนะ เราก็เลยตามไปดู พี่หน้าอีกคนโอ้โห
ส่งให้แกด้วย ไปเรื่องแรกก่อนนะฮะไปเรื่องแรกก่อนวันนี้
เรื่องของคุณชรบุรณฮิรันนะครับ ก็ทางด้านในอำเภอเชียงใหม่ นั่น
ก็จี้คุณชรนะครับบอกให้เคลียร์ปมเงินบริจาค
ทางบิ๊กตำรวจเองก็แจงนะฮะกรณีถ่ายภาพคู่กันด้วย
คือจากกรณีที่ทางแหม่มโพดำเนี่ยเปิดข้อความนะครับ
จากทีมอาสาดับไฟป่าฝากถึงคุณชรบุรณหิรัน
โดยมีการตั้งข้อสงสัยนะฮะปมเปิดรับเงินบริจาคดับไฟป่าเชียงใหม่
ต่อมาเนี่ยแฟนเพจชอนนะฮะก็โพสต์ชี้แจงเงินบริจาค
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมจนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะฮะ
ได้เงินมาทั้งหมดเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทกับอีก ห้าสิบสาม สตางค์
แต่ว่านำเงินไปบริจาคเนี่ยนะฮะ เขาบอก สองแสนห้าหมื่น บาท
ไปจ้างบริษัทตัวเองเนี่ยทำคลิป สองแสนห้านะ ครับ อือฮึ
แถมยังโดนชาวเน็ตเนี่ยจับพิรุธอีกเยอะแยะมากมายนะครับ
ตามที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับ
ล่าสุดนะฮะ วันที่ยี่สิบเก้าคือวันนี้นะฮะ
นายสารวุฒิวรพงศ์ในอำเภอเมืองเชียงใหม่
เปิดเผยนะครับว่าได้มีการทำหนังสือ
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้ชี้แจงนะฮะ
เรื่องการตรวจสอบการรับบริจาคเงิน
เพื่อช่วยเหลือการดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่

หลังพบว่าไม่ได้ยื่นขออนุญาตเรียรายนะฮะ
ตามพรบควบคุมการเรียรายซึ่งมีโทษปรับนะครับ

ก็เลยอยากจะให้คุณช้อนเนี่ย
ออกมาชี้แจงให้สังคมนั้นเกิดความกระจ่าง
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะแก้ปัญหาได้ดีนะครับ

เรื่องของการแก้ปัญหาชีวิตอยู่แล้ว
ก็ออกมาหน่อยนะด้าน
พันธุรกิจเอกปริยพันธ์พัทรพงศิลป์นะฮะ
รองกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็ชี้แจงนะครับกรณีที่มีภาพปรากฏ
ถ่ายคู่กับทางคุณชรบอกว่าเป็นภาพที่ถ่าย

โดยคุณช้อนเนี่ยมาพบแล้วก็มาหารือเรื่องการช่วยเหลือ
เข้าทำงานในโครงการฟาร์มตัวอย่าง
แล้วก็ทราบว่าช้อนนั้นเปิดรับบริจาคเงินทางสื่อออนไลน์
จึงแนะนำให้ดำเนินการอย่างโปร่งใส
กรณีนี้เนี่ยนะฮะยังไม่มีผู้แจ้งความร้องทุกข์
หากมีผู้บริจาคคนใดเนี่ยเห็นว่าได้รับความเสียหาย
ก็สามารถมาแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับ อ้าวเหรอ

ถึงนั่นสิพี่เพราะว่า มันเป็นประเด็นอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
ไม่ใช่หมายถึงตอนแรกเราก็นึกว่าเขาเหมือนแบบดีอย่างนี้
คือ ก็ ต้องรอต้องต้องต้องรอเขาออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่งว่าว่ายังไงก็เป็น ไลฟ์โค้ช
แต่ตอนนี้คือหลายเพจเขาก็ตั้งข้อสังเกต

ใช่ไหมเขาก็ตั้งข้อสังเกต
ให้ออกมาชี้แจงว่าเงินบริจาคที่ผ่านมาเนี่ยไปใช้ตรงไหนบ้าง

ก็คือเขามีการไปเปรียบเทียบกับทางคุณวรรณสิงห์

ซึ่งมีคนติดตามแกอยู่เนี่ยแค่สี่แสนกว่าคน
แต่ว่ารับยอดบริจาคเนี่ยสามล้านกว่า

แล้วก็คือแบบแกก็จัดเป็นระดับหมวดหมู่เรียงให้ดู

นะครับคุณช้อนเนี่ยมีคนตามอยู่สี่ล้าน
บริจาครับมาได้แปดแสน เดือน

ให้บริษัทตัวเอง ให้บริษัทของตัวเอง
แล้วก็เห็นบอกว่าให้บริจาคเข้าไปในบัญชีของตัวเองด้วยซ้ำ
มีการเปลี่ยนบัญชี
มีคนแนะนำให้เปลี่ยนบัญชีเป็นบัญชีนี้

ถ้าไม่ถ้าเกิดว่าบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรเนี่ย

ชี้แจงว่าทำอะไรไปสองแสนนั่นไง
นี่ไงคือเขาก็ถามย้อนกลับไปไง

ก็ถามย้อนกลับไปว่ามันใช่เหรอ เออ อืม

มันต้องมีการชี้แจงอะอย่างเช่นอย่างเงี้ย
เขาถามไปว่าเพจสี่ล้าน
แต่ว่ามีคนบริจาคไปแค่แปดแสนเหรอ

สิงห์เนี่ยสี่แสนกว่านะ

แล้วคนที่ตามอยู่สี่ล้านกว่า

อันนี้คือเป็นการตั้งคำถามของของคนนะ

เพราะว่าเขาก็ ไม่ให้ลงใบ เสร็จอะ ได้ พี่ คือ

เพราะว่าสมุดบัญชีเลยก็มาเปิดเลย

แต่ว่าในมุมของ

คือคือที่ที่เขาถามกันมา

ความโปร่งใสเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อย่างเหมียวปวัณรัฐเนี่ยเขาก็รับบริจาค

โดยที่แบบว่าเขาก็ไม่ได้มาแจกแจงนะว่า

คือเราไม่ได้ทำเพื่อรับบริจาค

เอาของเราเองไปให้แล้วมีคนส่งมาก็ส่งมาในบัญ

เราก็เลยตั้งบัญชีใหม่เพื่อการนี้

ไม่เอาเป็นชื่อส่วนตัว ก็ต้องดูว่าทางคุณชร
ของเราพร้อมเปิดแต่ของเราจำนวนน้อย

มีไม่เยอะแต่ก็เพื่อความบริสุทธิ์ใจ

แต่ก็เข้าใจในมุมของคนที่เขาสงสัยนะ

ทำไมเงินมันได้น้อยจังวะแปดแสนกว่า
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเพจเองเนี่ย

ประมาณอย่างนี้พี่บริจาคคนละบาทนึงก็สี่ล้านแล้วอะ

ไม่ได้ไปอันนี้คือไม่ได้ไปกล่าวหานะคือถามว่าถ้าเกิดว่า จะสงสัยไหมก็สงสัย
เพราะผมเองเนี่ยผมทำไอ้รายการของผมเนี่ยนะ มีน้องคนหนึ่ง
น้องที่ไปรับบวชบวชหน้าไฟแล้วก็เอาเงินมาให้แม่เนี่ย
ตอนนั้นเด็กสิบขวบเอง เออแล้วก็ก่อนหน้านี้มีคนบริจาคมาให้ประมาณสักหกพัน หรืออะไรอย่างเงี้ย

คนแม่งรู้จักสามล้านกว่าพี่ โอ้

เขาเขาทำให้เราเห็นเขามาบอกคือ

ผมก็บอกทำไปทางคุณแม่เขากับทางคนที่ดูแลบอกว่า
ถ่ายรูปถ่ายเอกสารทั้งหมดมาให้ดูว่าได้เท่าไหร่
แล้วผมเนี่ยก็จะเอาเป็นคนไปให้กับทางทางประชาชนได้รับรู้ว่า
วันนี้คุณได้เงินมาเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ
วันนี้มีน้องคนนี้ได้เงินไว้เท่านี้นะ

เขาก็ไม่รับแล้วรับแค่นี้พออะไรอย่างเงี้ย เหมือนเออ

ก็ต้องชี้แจงออกมาว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

อย่างที่ฉันเวลารับเงินอะไรใครไปช่วยทำบุญทำอะไร

ก็ที่แบงค์เขาก็ต้องมีว่าเงินเข้าเวลาอะไร

ทุกทุกอันนี่แหละ มีมีเขาต้องมีความ

ให้คุณหนุ่มทราบเป็นกรณีพิเศษนะคะ

แถลงถึงสถานการณ์แพร่ระบาดของ

มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเจ็ดรายแต่ทั้งหมดนะคะ
เจออยู่ในสถานกักกันของรัฐค่ะ
ทีนี้ผู้ป่วยสะสมก็เลยอยู่ที่

ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
รายและไม่มีผู้เสียชีวิต

คุณหนุ่มคะยอดรวมผู้เสียชีวิต
ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบแปด รายเท่าเดิมค่ะ

ตรวจพบอ๋อเก้ารายฮะ

คนนี้มีอาการไอส่วนหกราย
ที่เป็นหญิงไทยชายไทยสามรายที่มาจากอินเดียนะคะ

สำหรับท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา

การกระทรวงกลาโหมได้พิจารณาเห็นชอบ
ให้ต่ออายุพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน
ตามที่สบคชุดเล็กได้มีการเสนอ

ก็จะผ่อนปนระยะ ห้า กิจการไม่กิจการ
ก็คือสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
และแทนแทนอาบอบนวด

วิษณุโยธินโฆษกสบค.

ประชุมก็ให้เปิดถึงเที่ยงคืน
ระยะนั่งยืนห่างกันหนึ่งเมตร

ในพื้นที่ สี่ ตารางเมตรต่อคน

เอาคุณเอาบาร์ก่อนเพราะอันนี้ฉันน่าจะไป
และมีระยะห่างจากโต๊ะประมาณสองเมตร

มีโรงน้ำชาอยู่วะ โรงน้ำชาคือเป็นเหมือนแบบ

มันยังใช้คำนี้อยู่ทุกคน
นะคะต้องลงทะเบียนไทยชนะ

จดบันทึกรายการส่วนตัวถ้าไม่มีไทยชนะ
ต้องจดก็คือเขียนชื่อตัวเองเวลาเข้า

อันนี้ชอบ เอ๊ะถ้าเกิดตอนระหว่างอาบน้ำอยู่แล้วหน้ากากเปียกจะทำยังไงครับ นี่ค่ะ
ยกเว้นตอนอาบน้ำ สงสัยอ่า
อาบน้ำถอดได้เดี๋ยวหน้ากากจะเปียก

และสถานบริการที่ต้องทำความสะอาดอ่างและห้องน้ำ

อาจจะพิจารณาติดตั้งกล้องวงจรปิด
ผมขอให้คุณแจ๊คแฟนฉันช่วยดูรายการนี้ให้ดีนะฮะ

มันลงมันบอกโอ้โหมันลงนะมันลงไอจี

ว่าทั้งแก๊งในกรุ๊ปไลน์แก๊งพวกพี่
พี่หนุ่มกันว่าคนที่เป็นสมาชิกอะ ไม่ไม่ค่อย
แล้วเวลาเขาอำกันจริงไหมป๋องกระพลแจ็คแฟนฉันนิกกี้

ในพื้นที่ร่วมของร้าน
ไม่ใช่พื้นที่ส่วนรวมไม่ใช่ในห้องอาบอบนวดใช่ไหม
แต่ที่สำคัญที่สำคัญบอกคุณแจ๊คหรือใครก็ตามนะฮะ
ที่คุณจะแท็กห้ามมีการขายประเวณี

ก็ไม่เคยมีแล้วห้ามมาตลอดนะไม่เคยมีนะในนั้น
จริงๆอาบอบนวดเขาไม่ได้เป็นที่ขายไม่ใช่เหรอ พี่

พี่คะตามกฎหมายเราไม่มีค้าประเวณีค่ะ

กิชบาร์นี่เขาก็เป็นแบบว่าไปนวดแบบว่า

นายกถามเรื่องโรมันอาบน้ำแบบอ่างโรมันคืออะไรอะ รวม
อาบรวม อาบ รวมไม่รู้อ่างโรมันผม ไม่รู้ผมไม่ผมไม่รู้เรื่อง
อาบน้ำรวม ใช่ไหม ไม่มีใครรู้รู้ไหม ตากล้อง
มันเหมือนที่เมืองบาสที่เราที่เขาไปดู โรมันบาสใช่

ผู้หญิงผู้หญิงหลายคนผู้ชาย อ่างโรมัน
ใช่ผู้ หญิงผู้หญิงคนเดียวผู้ชาย หลายคนเหรอนายกบอก
นายกถามนักข่าวว่าแล้วอ่างโรมันเนี่ยจะควบคุมยังไง
ข่าวนิ่งหมดเลยไม่กล้ามีใครบอกเลยว่ารู้

ผมก็ไม่ ผมไม่เข้าใจอ่างว่าอ่างโร คืออะไรคืออ่าง
คือผู้หญิงคนผู้หญิงหลายคนผู้ชายคนเดียว

ไม่ก็ใช้แค่บอกว่าเอออย่าลงหม้อสุกี้กันอย่างเงี้ย

ลงอ่างโรมันก็สับสูงไปนิดนึง
ฉันไม่รู้อันนี้ฉันไม่รู้ละ โธ่

หมั่นไส้มีกระแทกปากกาดัดจริต

รู้ไหมอีเทอร์กี้บัสเนี่ย

นี่มันรู้เรื่องแล้ว

เนี่ย อันนี้เขาเรียกแอปแตก

ไม่ใช่แล้วเขาก็ต้อง ใส่ทุกอย่างลงไป ก็ ใช่ไง
แล้วเดือด สุกี้ไงเออ
ถ้าอย่างนี้พอจะเข้าใจแหม ศัพท์สูง ไปหน่อยหม้อโรมัน อ่างโรมันไม่เข้าใจ ทำไม เข้าใจอะทำไมเข้าใจก่อน

พวกนี้รู้หมดอะบอกหม้อซูกี้มันรู้หมดอะบอกอ่างโรมันไม่รู้เรื่องหรอก
โอเคโอเค ใช่ไหมโดมรู้ไหมอะ

อ่าจบแล้ว จบแล้วจบแล้ว กล้องวงจรปิดคือไม่ได้อยู่ในห้อง
เขาบอกว่าพิจารณาอาจจะด้วยนะ
ตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่ส่วนรวมค่ะ

ในฟิตเนสอย่างนี้ในห้องในห้องล็อกเกอร์ก็ไม่มีวงจรปิดนะ

แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากมากจากกรณีที่เจ้าของเอ่อ
เขาเรียกว่า คอกหอยแคลงที่เขาเลี้ยงรู้จักใช่ไหมคะ
พุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ มีการขับเรือออกไปเนี่ยคือเจ้าของ เราเคยเสนอข่าวไป เนาะ
ที่จะเลี้ยงเนี่ย หอยเนี่ยนะคะ ลงไปถึงสามล้านบาทเลยเจียว
แต่ว่ามันมีเรื่องอย่างนี้คือชาวประมงอื่นเนี่ยนะ
ก็ไม่ใส่ใจนะกับไอ้ส่วนที่เขาเนี่ยกั้นเอาไว้นะ
ก็เข้ามาตักหอยกันอยู่บ่อยกันเลยทีเดียวจนเจ้าของของคอกหอยเนี่ยนะคะ
เขาก็แบบว่าออกไปเนี่ยคอยแบบว่าคอยดูแลไล่อยู่อย่างเงี้ยนะฮะไล่
ก็เกิดเหตุว่าทำให้ตัวเจ้าของของคอกหอยเนี่ยนะฮะเกิดเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่าแกเป็นโรคหัวใจไงก็หัวใจวายขึ้นมากระทันหันในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
ล่าสุดเนี่ยลูกชายของเขาเนี่ยนะคะคือลูกชายของคอกหอยเนี่ยนะคะ
วอนนะฮะขอให้ชาวประมงที่เข้ามาตักหอยโดยที่มีใจความอย่างนี้นะคะ
ว่าหลังจากที่ผมพ่อแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยนะคะชาวท่าฉางเนี่ยที่เลี้ยงหอยอีกหลายๆคนเนี่ย
ร่วมกันเนี่ยนะป้องปกป้องเนี่ยหอยแคลงเนี่ยที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ย
เพื่อไม่ให้ชาวบ้านที่เรียกตัวเองคือมันจะแยกกันนะ
คนที่ไม่ได้มีแบบว่าสัมประธานที่จะเลี้ยงเนี่ยหรือว่าลงทุนในเรื่องของคอกอันนี้นะ
เขาก็จะเรียกว่าเป็นพวกชาวบ้านเป็นประมงพื้นบ้านที่เข้ามาตักเนี่ยนะคะ
หอยที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะฮะดังนั้นเนี่ยเช้าวันหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ คือพ่อเขาเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยก็สาเหตุเพราะว่าการที่แบบว่าพ่อเนี่ยต้องคอยออกทะเลเนี่ย
เพื่อจะไปดูสถานการณ์ที่ชาวบ้านเนี่ยนะคะเข้ามาตักหอยในแปลง ของของเขาเนี่ยนะคะ
จนพ่อเนี่ยต้องคอยมาคอยไล่คอยตะโกนไล่อยู่เงี้ยบอกว่า ออกไปออกไปใจวายอะเนาะ
แล้วก็ด้วยความที่แกเนี่ยก็คงจะแบบว่าหมดสติลงไปไปที่เรือเนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ย
เพราะว่าหนึ่งคือด้วยความที่แกแบบเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็วิตกกังวลมาก
แล้วคุณรู้ไหมออกไปอย่างเงี้ยเกือบทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนก็เกิดการไม่สบาย
และอีกอย่างหนึ่งแกก็คงจะคิดมากอะนะนอนก็นอนไม่หลับเนี่ยนะคะ
เช้ามาก็ต้องเอาแล้วออกไปดูสถานการณ์แล้วว่ามีคนจะมาตักนะหอยหรือเปล่าเนี่ยนะ
สรุปแกก็คงเหนื่อยมากก็เลยช็อกเลยเนี่ยก็เป็นอย่างนี้สาเหตุ
สุดท้ายเนี่ยนะคะลูกชายเขาก็เลยบอกว่าอยากจะฝากนะฮะบอกชาวบ้านเอาไว้นะว่า
หยุดก่อนได้ไหมหน่วยงานราชการเขาเนี่ยก็กำลังจะดำเนินงานอยู่นะฮะ
ก็รู้กันนะฮะว่ามันผิดถูกเนี่ยให้ให้กฎหมายเนี่ยเป็นตัวที่ตัดสิน
ก็ไม่ใช่แบบว่าพวกคุณจะมาตัดสินกันเอาเองนะคะ
เสียใจกับการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะ

พอเถอะนะหยุดเถอะนะฮะ
ไม่เจอกับตัวเองก็คงจะไม่รู้กับความรู้สึกอย่างนี้มันจะเป็นยังไง
จริงไอ้การที่มันมีแบบว่าคอกเลี้ยงหอยอย่างนี้เขา

ตอนนี้พอมันมีสัมประธานมันก็เป็นอยู่เจ้าเดียว

แต่ตอนนี้เนี่ยพวกชาวบ้านนางก็แบบว่าก็อยากได้เหมือนกัน
ก็ดูง่ายนะเพราะว่าทะเลมันเปิด
นางก็เลยเข้ามาตักไปด้วย

เขาก็ซื้อมาแล้วก็มาเลี้ยง
เพื่อที่จะได้แบบว่าเออเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็มีข้อกำหนดนะฮะ ว่า
ที่กำหนดกันในในมุมของทางสุราชเนี่ย
ว่าสามารถที่จะเอาเรือเนี่ยออกไปได้เนี่ย
ก็ประมาณสัก ห้า ไม่หรือสักอย่างเนี่ย
ประมาณแบบสองสามพันเมตรอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ห้ามใช้เครื่องมือหนักในการที่จะไปตักหอย

อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ให้ทางชาวบ้านเนี่ย

แต่ไม่ใช่ไปจับในข้อของคนอื่นเขา
คือจับได้แต่ว่าต้องเป็นของส่วนรวม
ใช่ก็คือไปทั่วไปอะทะเลอะไรอย่างนี้
คนที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยไม่ควรจะไปเอาของเขา

คือเป็นการตกลงกันเป็นข้อตกลงอะไรอย่างนี้
ก็คือเลยตัวหนึ่งพันเมตรออกไป
แล้วก็เขาไปปลูกขนำอยู่กลางทะเลกัน
ซึ่งขนำเนี่ยตอนนี้ก็ปลูกไม่ได้แล้ว

เพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่ได้อะ

แบบตรงนี้ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่

หมายถึงว่าก็เข้าไปเอาแบบไม่กลัวอะไรเนี่ย

ลูกที่เขาร้องไห้ที่รายการเราเสนอไปครั้งหนึ่ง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

คนที่ยิงคนที่ยิงปืนอีกคนนึง

นี่ก็อีกอีกข้อ อีกอันหนึ่งอีกข้อ

เดี๋ยวช่วงหน้าคนระยองหวาดกลัว

โดยครีมอาบน้ำบีไนท์ปกป้องผิวให้สะอาดมั่นใจแบบ double
คุณคะ สารหลักเมือง

อายุพันปีนะคะเป็นหินหลักเมือง
ก็วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า

พบหินโบราณอายุราว สองพัน ปี
กลางทุ่งนาเลยลักษณะคล้ายกับหินทรายในยุค
พระเจ้าวรมันที่เจ็ดนะคะเชื่อมโยงกับแหล่งอารยธรรมปราสาทหินพิมาย
ซึ่งก้อนหินดังกล่าวมีความกว้าง ห้าสิบ เมตร สูงจากพื้นดินประมาณ สามสิบ เมตรนี่นะฮะ
เนี่ยนะ อยู่ดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือนายประเสริฐเงาใสอาจารย์วิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่เปิดเผยว่า
หินโบราณที่พบเนี่ยคาดว่าจะเป็นหินหลักเมืองโบราณยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
เนื่องจากเป็นหินทรายและเคยมีชาวบ้านพยายามที่จะมาขุดเอาหินหลักเมืองโบราณนี้ไป
แต่พบว่าหินหลักเมืองมีความลึกมากขุดเท่าไหร่ก็ไม่ถึงโคนไงพี่

มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นระหว่างที่ชาวบ้านพากันมาขุดก้อนหินดังกล่าวเนี่ย
มีน้ำท่วมขึ้นมาจากใต้ดินเฉยเลยที่เห็นเป็นท้องนา อย่างเงี้ยนะฮะ
จนชาวบ้านเนี่ยต้องว่ายน้ำอยู่บนบกคือกลายเป็นต้องว่ายน้ำกลับขึ้นมา
เพราะว่ามันท่วมก้อนหินไปเลยนะ
ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกว่าไม่เอาแล้วก้อนหินนี้พอพูดเสร็จน้ำแห้งเลย

จึงไม่มีใครกล้านำก้อนหินดังกล่าวนี้ไป
ชาวบ้านอยากให้สำนักศิลปากรจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเข้ามาตรวจสอบว่า
เป็นหินโบราณจริงหรือไม่ถ้าเป็นก็จะพัฒนาเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางโบราณคดีตลอดไปเออต่อไปอะค่ะ

คือยังไงเนี่ยพี่น้ำท่วมน้ำไม่ท่วม
มันเป็นทุ่งนาตื้นอย่างนี้

จะลงไปจนเข้าไปยุ่งกับหินเนี่ยไม่ได้

น้ำก็แห้งไปเลย เขาเป็นอย่างนี้บ่อยๆเขาก็

จริง เนี่ยถ้ามูไนท์อยู่ ในไปแล้วนะ ทีนี้เขาก็เลยไปหา ไปหา
ไปหาเนี่ยเนี่ยองค์กรของเนี่ยสถาบันที่เป็นโบราณคดีของจังหวัดเนี่ยให้มาดู

ก็เป็นสมัยที่สร้างประสาทหินพิมายค่ะ

แสดงว่าบริเวณนั้นน่าจะเป็นเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่า เอออาจจะเป็น เหลือเป็นตออันเดียวของปราสาทหินหรือเปล่าใช่ไหมเพราะเวลามันผ่านไป
หลักเมืองถูกไหมคะ อ้าวแล้วทำไมอย่างนี้ลงไปได้น้ำไม่ท่วมล่ะ อะตอนนี้ ไม่ได้ขุด ไม่ได้ขุดเอาไง ไม่ได้ขุดเอาไง อ๋อถ้าเกิดไปขุดเอาปุ๊บน้ำขึ้นเลย เขาบอกคนที่เนี่ยนะในข่าวเนี่ยนะเขาบอกขุดเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่เจอฐานมันมันลึกมาก

ไม่รู้ว่าตัวรูปร่างจริงเป็นยังไง

ถ้าเป็นฝรั่งมันเอาเอาไอ้นั่นดูได้นะ

รู้ว่ามันข้างล่างเป็นไง

อยู่ใกล้อยู่ใกล้เมืองเก่าอะ

เพราะว่าเมืองก็คงแบบล่มสลายไปตามยุค

เธอแล้วพอเขาส่องมา

ว่าอันนี้ถ้าได้เครื่องแบบนั้นมาสอง

แล้วพอขุดลึกลงไปเท่าไหร่น้ำขึ้นมาจากดิน

หรือ ไม่ว่าด้วย ความนานเข้าเนี่ยดินมันก็จะทับถมอ่านี่อาจารย์
จนแบบว่า ทำไมอาจารย์ไปยืนกลางแดดอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่มีร่มหนุ่มคือไม่มีร่มไงหนุ่มเข้าใจไหม มันอยู่กลางแดด
แล้วใส่เสื้อสีแดงด้วยเดี๋ยวโดนอะไรมาควิดนะ
ก็เลยว่าบริเวณรอบมันทำไมดูมันโล่ง

กลายเป็นเมืองเก่าของชาวโรมัน
มัน โมเสสอะไรยังสีสวย

มันมีอยู่นะมันมีอยู่แล้วนะที่

รวมกันแล้วให้ผู้หญิงมันขัดสีชวีวันให้นวด

เอาไป คนระยองผวาผีนางหลอดนะ
นางมานั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นตะเคียน
บอกว่าวิญญาณเนี่ยไปไหนไม่ได้นะฮะ ตะเคียนอีกแล้ว

อายุสี่สิบสี่ปีหายตัวไปจากวงเล่า
โคนต้นตะเคียนหลังวัดบ้านฉาง

เมาสุราและล้มหัวฟาดพื้น
ตายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะ

ไปตรงจุดที่นางหลอดนั้นเสียชีวิต
ก็คือต้นตะเคียนเก่าแก่หลังวัดบ้านฉาง

จนชุดไทยโบราณที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้นี่

นางสาวบังออนตุ้มคำนะฮะ
บ้านตรงข้ามกับต้นตะเคียนเปิดเผยครับว่า
ช่วงกลางดึกเวลาประมาณสักตีหนึ่ง
ของคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
ขณะที่ตนเองเนี่ยไปบ้านญาติที่ห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตร
ที่สำคัญต้องผ่านต้นตะเคียนต้นนี้ตนเองเนี่ยเหลือบไปเห็นนางหลอดนะฮะ
สวมใส่ชุดสีขาวนั่งก้มหน้าไม่พูดไม่จาไม่ใช่คนนี้นะ

หลอดคนนี้นะนั่งก้มหน้าก้มตานะฮะอยู่ที่ใต้ต้นตะเคียนไม่พูดไม่จา
พอกลับมาจากบ้านญาติก็ยังคงเห็นนางหลอดคนนี้เนี่ยนะฮะอยู่ที่เดิมไม่ยอมไปไหน
ตัวเองก็ไม่ได้ทักนะจนกระทั่งช่วงสายของวันต่อมาถึงมาทราบว่า นางหลอดมันตายแล้ว
ศพเนี่ยกำลังจะขึ้นเมนไปเผาทันทีที่รู้ข่าวตกใจนะฮะ
ไม่กล้ากลับไปนอนที่บ้านอีกเลยเพราะมันอยู่ใกล้ต้นตะเคียนต้นนี้
กลัวเหลือเกินว่าวิญญาณนางหลอดเนี่ยเพิ่งตายครบเจ็ดวันเนี่ยจะมาหาหรือเปล่า
เขาบอกว่าวิญญาณนางหลอดเนี่ยจะวนเวียนอยู่ใต้ต้นใต้ต้นตะเคียนแห่งนี้นะครับ
เพราะว่าเพิ่งตายเนี่ยครบเจ็ดวันนอกจากนี้นะฮะ
เพื่อนของนางหลอดเองที่ชอบมาดื่มเหล้าด้วยกันใต้ต้นตะเคียนเนี่ย
ก็เคยได้ยินเสียงนางหลอดเนี่ยนะฮะมายืนเรียกที่ห้อง ดึกดึกดื่น

เออนางกินเหล้าแล้วไปตายอยู่
จนกระทั่งต้องรีบปิดบ้านนอนตั้งแต่หัวค่ำนะฮะ
เพราะไม่มีใครอยากเจอวิญญาณนางหลอดนะฮะ

คืออาจจะเป็นแบบจิตยังผูกพันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
เนี่ยบ้านบ้านคือหลังเนี้ยเนอะ

อันนี้คือบ้านของที่เขาไม่กล้าเข้าไปนอน
เขาก็ไม่กล้ากลับเดี๋ยวนางหลอดมายืนได้นอนนั่งก้มหน้าอยู่ตรงเนี้ย
ไม่กล้าไปนอนบ้านหลังนั้นแต่พบนางหลอดอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม

จะมากินเหล้าด้วยกันเพื่อนเพื่อนวงเล่า เออ
เขามาหา ก็ไม่รู้ไปเรียกก็ ตอนนี้
เมียวเอ้ย อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีสิ

เอายายนี่มาเอาเบอร์มาสิ

เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องของผีนางหลอด
ร้องห่มร้องไห้อยู่นะ เป็นได้นะวิญญาณยังไม่
มูไนท์ต้องไปแล้วล่ะอันนี้

อยู่ดีก็ไปถ้างั้น
ไปกันแบบไม่ลำไม่ลาด้วย อ่านี่
ไปแบบไม่มีอะไรมากั้นด้วย เดี๋ยวเขาขอคิวมาไม่มีคิว

อยู่ดีตกเย็น

ให้บอกไหม แต่อย่า

ที่สาธารณะก็เป็นเรื่องแบบว่า

มักจะมีคนแอบถ่ายหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ไหมฝ้าใช่ไหม โอ้โหไอเนี้ย ตรงฝ้า
ซึ่งอันนี้เนี่ยคนที่เขาเอาไปติดเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาบอกนะบอก
ว่าเขาไม่ได้แบบว่าทำไว้เพื่อที่จะไปดูใคร
อ้าวแล้วมันทำเพื่ออะไร เชิญครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
กลายเป็นเรื่องที่จะพูดถึง

มีผู้หญิงคนหนึ่งก็เข้าไปในห้องน้ำ
ระหว่างที่ทำธุระอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
เขาระบุไปด้วยนะว่าปั๊มมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงชื่ออะไร
ตาก็ดันมองไปเห็นเนี่ยไปเห็นโทรศัพท์เนี่ยนะคะโดยใช้สกอตเทปใส่
แปะไว้อยู่บนเพดานในลักษณะแบบนั้น
มันก็เหมือนกับเอ๊ะอยู่มันจะไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไง
ก็ต้องเป็นคนจงใจใช่ไหมที่จะแบบว่าไปแอบถ่าย
พอเงยหน้าไปเห็นอย่างนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยนะเขาก็รีบทำธุระเสร็จ

แล้วก็ไปเอาโทรศัพท์นี้ลงมาเลยทันที
แล้วก็เช็คดูเลยนะในโทรศัพท์ว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่เขาก็เห็นนะมีผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ที่อยู่ในคลิปนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ

มันคง เต็มแล้วนะจากการที่แบบว่า อืม

เขาก็เลยแบบเดินออกมาหาพนักงานปั๊ม

ทุกคนก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง

ที่สอนอคลองตันเพื่อจะลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนี่ย

แล้วก็เร่งติดตามตัวคนร้ายมา

วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนมิถุนายน
ค่ะก็จัดการไปแล้วเรียบร้อยนะคะ

เป็นคนจังหวัดสะแก้วนี่แหละ
หลังจากที่เอาโทรศัพท์มือถือ

การสอบปากคำเนี่ยเขาก็สารภาพนะ
แต่ที่เขาทำเองเนี่ยเพราะเขาต้องการจะแกล้ง

เป็นภรรยาเก่านะที่เลิกลากันไปแล้ว
ฟังขึ้นไหมแก ฟังดีๆฟังดีๆฟังขึ้นไหมแกทั้งนี้เนี่ยนะสอบไปสอบมานู่นนี่นั่นต่างๆนะ ใช่เหรอ
ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะก็ได้นำมือถือเนี่ยเขาบอกว่าไปแอบถ่ายจริง
นะฮะกับผู้หญิงเนี่ยก็เรียกว่าหลายรายกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็เอาไปติดสก๊อตเทปไว้ใส่บนเพดานอย่างที่เราเห็นอย่างนั้นเป็นต้น
อะแต่บางทีเนี่ยนะมันก็กดอัดบ้างบางทีก็ไม่ได้กดอัดบ้าง
ก็มี เออนางก็บอกมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่ประเด็น ติดอย่างนั้น
นี่ไงไปแกล้งเมียเก่าไม่หรอกมันก็พูดไปเรื่อยเลย
เมียเก่าเท่านั้น จะเข้าเหรอ ชปาละ พยายามจะหนีเออ ล่ะ นี่ก็เลยมีการแจ้งข้อหาทำอนาจารกับผู้อื่นเนี่ยนะคะ นี่ห้องน้ำนี่ แม่
โดยทำให้รับความอับอายก็เลยคุมตัวเนี้ยส่งสารจังหวัดพระโขนงต่อไปค่ะ
ตรวจดูในนั้นแล้วอัดใครไว้บ้าง ลบให้หมด
เต็มไปหมดเลยแหละเออ นางก็นางก็เปิดทิ้งไว้เรื่อยๆ คนเข้าไปตลอด ใช่ไหมล่ะ นี่เป็น โทรศัพท์รุ่นกดอยู่นะ
เป็นโรคจิตไง เนี่ยดูดิไอ้ที่ใส่ผ้าเนี่ยนะที่ใส่ผ้าเนี่ยอนากาศอนามัยเนี่ย
ไม่ใช่กลัวโควิดนะอาย อายเหรอ อายจะรู้ได้ อะว่า หน้าตาฉันเป็นแบบนี้ฉันเป็นโรคจิตป กติเสพแบบ ขนาดใหญ่ซะด้วย
ซึ่งกล้องพวกนี้ก็ภาพก็ไม่ชัดด้วยนะ ใช่ไหม มันก็ให้ มันก็คง ไม่เห็นเลย จะแกล้งเมียเก่า
เลยเอาโทรศัพท์ไปติดอยู่ข้างบน เออ เป็นห้องน้ำหญิงเนี่ยเนี่ยนะ ห้องน้ำหญิง ไปเรื่อย
ในปั๊มน้ำมันเนี่ยดูดิ แล้วเมียเก่า แล้วติดแบบติดแบบ ติดง่ายๆเลยอะ
ติดดื้อเลยใช้ล่วงลงมาใส่หัวคนละบา
ลายอื่นก็คงไม่ได้เงยหน้านะเธอว่าไหม

ไม่รู้ทำตั้งแต่เมื่อไหร่ยังเป็น สามจี อยู่

ก็ไม่ค่อยอะพี่ แม่แม่ไม่เงย เออ
ไม่นึกหรอก ส่วนมากมันจะติดไว้ตามไอ้ไอ้โถกับอะไรนะ ไอ้เครื่องเครื่องกรองอากาศ
มันติดข้างบนเลยโอ้โห

แต่มันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรนะก็ดีนะมุมบนนะ
แต่รู้สึกว่าในโทรศัพท์จะมีก่อนหน้านี้แค่คนเดียวมั้ง
ถ้าจำไม่ผิด วันนี้ผมเพิ่งอ่านมาตอนกลางวันเป็นเมียป่ะ

เขาถ่ายแค่รูปเมียเขาเฉยแต่ปรากฏไปเช็คในมือถือมีคนอื่นด้วย
นางก็คงจะตั้งแล้วก็มันก็วิ่งลันไปเรื่อยใช่ไหม
ไปดูกรณีผู้หญิงคนหนึ่งไปขอพรพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะ
พร้อมกับอวดเลขเด็ดนะจากหายนำโชค
คืองวดที่แล้วน้องเพชรเนี่ยนะฮะลูกชายของพี่พึ่งพุ่มพวงอะก็ให้โชคเต็มๆนะครับ
เป็นเลขเด็ดเก้าหกเจ็ดจากการหยิบหายนำโชคนะฮะ
ในงานลำลึกครบรอบ ยี่สิบแปด ปีพุ่มพวงดวงจันทร์
คนนี้ก็เฮลั่นนะฮะเพราะว่าถูกกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ล่าสุดนี่ดูสิฮะคุณผู้ชม ล่าสุดโลกออนไลน์นะได้แชร์โพสต์ของหญิงสาวรายหนึ่งนะฮะที่เธอนั้นได้มีโอกาสไปไหว้หุ่นของพี่พึ่งที่วัดทับกระดานจังหวัด อะไรไปผูกเต็มเลยอะ
กราบขอพรแม่พุ่มพวงขอให้ลูกมีโชคมีลาบงวดนี้เข้าสามตัวเต็มๆด้วยเถิด
แม่พุ่มพวงจ๋า ลูกชายล้วงหายนำโชคให้จ้า

สองใช่ไหม นี่นะ ขอดูเลขหน่อยค่ะดู สี่สองใช่ไหม สี่ไทยกับสองสองไอรับสอง สี่สองสี่ ไม่มันเลขสองเหรอมัน เนี่ย ไอ้มัน ขยาย

สี่สองสี่ก็สี่ไทยไง
อะไรวะ เลขสี่ไทยแล้วก็เลขไม่แปด แล้วก็เลขสองแล้วก็เลขสี่

ก็ว่างั้นนะเดี๋ยวมาฟังแล้วกัน

บ้านี่เป็นชมพู่แต่งหน้าทำผมเหมือนชมพู่เลยนะ

อะคู่รัก หมากปริญนะคะแล้วก็คิมเบอรี่นี่ก็ เรียกว่าหวานแหววแบบถี่ๆกันชอบใคร คะ

แถมยังมีการวางแผนอนาคตไว้ด้วยนะ
ถ้าเกิดแบบว่าเราแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยนะ

อันนี้ใครพูด คือ ต่างคนต่างพูดโอเค

นี่ไปไปมามาไม่วายมี
เหมือนกับเป็นเรื่องเจ้าชู้ของผู้ชายเกิดขึ้นมาเลยทันที
เข้าไปส่องดูเหมือนใครบางคนอยู่แถวนี้
ชอบใครสาวหน่อยสวยหน่อย
เรื่องธรรมดานะแบบ ผู้ชายไหม ก็มีแบบว่าก็ผู้ชายก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
ก็เข้าไปแบบว่ากดไลค์กด คอมเมนต์อะไรอย่างนี้ต่างๆอ่า
เจ๊มอยร้อยแปดทำไมเจ๊มอยก็ไปทั่ว

ฉันจะบอกหนึ่งศูนย์แปดไปด้วย

พี่หนุ่มรู้เป็นใครใช่ไหมพี่หนุ่มรู้

เดี๋ยวอ่านไป
พี่หนุ่มน่าจะบอกคุณผู้ชมหน่อย

เจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขาก็ได้เข้ามานะเอาคอมเมนต์อันนี้นะคะ

นี่เห็นไหมคืน ก่อนตอนอืมคืนตอนอะไรวันนี้

ตอนงาน พี่หญิง งานพี่หญิงเนี่ยมา แล้วก็ follow ไอ จี แต่ว่าไม่รู้ เจอ

มันก็เลย unfollow อย่างรวดเร็วด้วยนะ พักผ่อนน้อยเปล่า
พักผ่อนเยอะนะอันนี้ ไม่แต่เอาจริงๆนะมัน
มันเป็นเรื่องปกติ เออก็ว่างั้นนะ

แบบน่ารักดีฟังคลิปเพลินถูกไหมคะ ผมนี่ก็

ไปดูคนที่พี่หนุ่มฟอลโลนะพี่หนุ่มจะรู้เลยว่าไทยพี่หนุ่มชอบผู้หญิงแบบไหนมันจะออกแบบแบบนี้เลย
ไม่เอาเดี๋ยวพี่หนุ่มว่าหนู โอ้มาขนาดนี้กลัวพี่หนุ่มว่า ไม่หรอกคือไม่หรอกคือคือเดี๋ยวผมผมยุ่งแล้ว
หมวยสิเธอทำไมจะไม่หมวยล่ะ

มันเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะไปตะ
ผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะดูผู้ชายหล่อได้
ฉันแก่แล้ว ฉันยังชอบดูพระเอกหนังแขกผู้ชายก็

พระเอกรุ่นลูกที่มาแก้เอาเอากางเกงเข้า
ใครพี่ที่กองฉันใช่มันไม่ได้ตั้งใจ
มันก็ใส่กางเกงของมันแล้วเรานั่งไม่ใช่

ค่อยทำอะไรก็แบบใส่ใส่อย่างนี้เราก็นึก
มันเห็นเราเป็นย่าเป็นยายเป็นแบบว่ากินน้ำหมาหรือไง
เปิดซิปแล้วเสียบฉันก็รู้สึกนะฉันรู้สึก

ก็บอกน้องเอ้ยป้าก็ต้องกลืนน้ำหมากมาหน่อยนึง

คนนั้นก็เลยมาเตือนน้องคิมว่าเดี๋ยวไว้ใจผู้ชายคนนี้มากเกินไปนะ
แล้วหนูเป็นใครมาบอกเขาคบกันมากี่ปีแล้ว คือคือ

จีเนี่ยนะเขามีเอาไว้เหมือนตั้งแต่เริ่มเนี่ยลงรูปแล้วคนที่ชอบรูปเนี่ยเข้าไปฟอลโล
เมื่อก่อนมันมีแต่พวกโฟโตกราเฟอร์นะ

เอาชีวิตฉันแล้วก็มาขายของอะไรอย่างนี้

เธอลองชมฉันบ้างได้ไหม

ว่าชมเหรอเดี๋ยวจะแคปให้ชาวบ้านดูสิอย่างนี้เขาเรียกว่าชมเหรอ
อ่านเสร็จอีกแล้ว
แล้วคนเข้ามาหัวเราะมันเต็มเลย โกรธตรงนี้โกรธตรงมีคนมาให้ ท้าย เออชม ลอง ชมบ้างสิชม
คนอื่นเขาชม อ่าเดี๋ยวจะเข้าไปชมก็ชมตลอดนะ

แม่กูไม่ได้เจอ combo set นะ คุณแม่คุณแม่อยู่เฉย เออไม่ต้องละ มึงผ่านผ่านเอง เองผ่าน ไปเลย ชุดใหญ่ โบนัสปลายปี เจอชุดใหญ่ ใส่ไม่ดี อะงั้นพามาดูหลานคุณยาย หลานคุณยายม้า สายฟ้ากับพายุค่ะ คือตอนนี้นะ
ที่ขึ้นแท่นความเป็นแบบ

อะเยอะจนผมปวดขมับเออแม่ชีเลิกมา
On a trip, I buy ไม่
หยุดนะ อันนี้ยังไม่จบนะฮะ ยาว เพลงนี้อาจจะไม่อินเท่าไหร่ ต้อง เออ

ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
เออจริงต้องแต่งตัวด้วยเนอะ

นี่เขายืนบนโต๊ะอาหารนะคุณแม่นี่โต๊ะอาหารเขานะ ยืนบนโต๊ะ

และนี่คือเลี้ยงกันที่บ้าน

งจี้นะ แองจี้แองจี้แองจี้หนวด

กันแล้วตอนนี้ แม่ดูพลาด

ข่าวที่ผ่านไป พี่หนุ่มหนูขอโทษ หนูขอโทษหนูสำนึกผิดแล้วกัน จริง ขอโทษ

เขาจะได้หยุดบอกเขาไป หนูขอโทษ หนูกราบแล้วค่ะ หนูขอโทษ เดี๋ยวก่อน วันเนี้ย วันเนี้ยตอน ขนอกแบบ ลึกมากเลยอะ
เนี่ยตอนที่ฉันน่ะนางนางแต่งอะฉันก็พูดถ้า
มมุติว่าแองจี้แต่งหญิงนี่มันคงมีปัญหานะเรื่องของการกำจัด
ขนกันสุดฤทธิ์เลยนะเพราะเยอะมาก ไม่ปล่อยผ่านแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเลี้ยงรูปหนูก้อนเดี๋ยวเราไม่

มาก่อนคุณแม่ เอาแนวร่วมก่อน เอาไปถึงคุณแต้วบ้างนะฮะ
คุณพ่อคุณแต้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ

ก็ทำให้คุณแต้วเนี่ยเดินสายทำบุญนะฮะ
ต่อเนื่องโดยก่อนนั้นนี้ก็เพิ่งไปปฏิบัติธรรมนะครับ
ที่เถียรธรรมสถาน แล้วก็ทำบุญลงศพนะฮะ

ยิ้มในวันที่แบบเลวร้ายที่สุดของฉันที่สุดนี่นะฮะ

งานนี้ก็มีเพื่อนดาราแล้วก็แฟนคลับเนี่ย

ไม่มีข่าวเลยก็ต้องตามได้จากคุณแต้วเท่านั้นนะ
ไม่รู้เหมือนกันคุณแต้วก็ไม่ได้ลงอาการ
ลงแต่แต่เนี่ยที่ไปปฏิบัติธรรมกับ
ไปกินข้าวแต่ว่าในจานนั้นคืออะไร

ก็ยังไม่รู้รายละเอียดเลยค่ะแต่รู้ว่าเขา

เอ็น จี อันนี้ยาย่าอันนี้เบลล่า

เหมือนใช่หมอหวัง ผมก็หมอเหวง

แม่ถ้าดูรูปใช่ที่ไหนแล้วเอออีแต่คนนี้

ตอนนี้ได้แชมป์แล้วหมวกหายไม่ได้นะ
ปากรูปปาก ถนุน

เจอจากไหนไปลืมไว้ที่ไหน

เจอของรักแล้วนะฮะพาไปชี้จุดเกิดเหตุด้วย
ก็ก่อนหน้านี้ทำหมวกหายไป

น้องที่เคยทำความสะอาดโบสถ์นะคะ

พี่ปุ๊ดหายที่ไหนก่อนแล้วไปเจอที่ไหน
คงที่โบสถ์แหละเพราะว่าแม่บ้านที่โบสถ์เขาเจอ

คงจะวางไว้ เล่นกีตาร์ของพี่
พี่เสือบริการเพราะเขาอยู่โบสถ์นี้

เขาบอกว่าเขาเจอในซอกนี้ค่ะ

เป็นเขาก็เก่งจริงก็ยอมแล้วว่าเก่ง

ดีใจด้วยจริงสามสิบปีที่รอคอย

ผมแค่บอกว่า สามสิบ ปีอะ ที่รอแชมป์มา อ่า
ห้าปี ก็แรกเขาเจ็ด คือรู้
ทุกคนอึ้งมากแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหเต็มทุกคน
ไม่หรอกบางทีมันโอ้ทรมานใจผมก็แบบ
เจอแบบแต่คนไปช่องสามก็จะเจอแต่เนี้ย
แต่ทีมเราก็มันก็ไม่แย่จริงอะ
ทีมเราทีมเรา ทีมเราอะเอองั้นมาดูข่าวนี้แล้วกัน ทีมเรามันแย่
น้องมายูลูกสาวคุณหนุ่มกัญชัยนะคะพิธีกร
นักแสดงชื่อดังนะฮะห้าขวบแล้วกัญชัยโพสต์ในลูกโดด
เป็นสาว น้องมายูแบบในชุดบอย
พอแอฟทักษะออนนี่ นี่ไม่บอยนะน่ารักจะตายแบบ เป็นสาวมากอะ
ไม่ค่อยได้ปล่อยผมถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็เลยบอกเออแบบให้แต่งชุดนางเลือกแต่งชุดบ่อยเองชุดนี้
สาวสวยคุณพ่อก็บอกว่านางไม่ยอม
ไปเรียนยูโดเทควันโด ลูกสาวจะโดนแบบเจอผู้ชายอย่างนี้ไงอย่างตัวมันไง มันถึงอยากให้เป็นบอย กูจะสวยเลยนะ เมื่อกี้คือแบบคาวาอี้มากเลยนะ เออเก่ง ใช่น่ารัก น่ารักมาก น่ารักอะ จริง ดื้อที่สุดเออเอาแต่ใจตัวเองหน้ามันก็ ช่วงนี้แหละ จะเปลี่ยน เขาจะเปลี่ยนแบบนี้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน

ธรรมดาก็จะรัดผมหน้าก็จะกลมเหมือนแว่นหน่อย

กับพ่อน่ารักอะ ชอบ ไม่ว่า น่ารักดี
โอเคพรุ่งนี้หกโมงผมไม่ได้มาคุณมดดำมา

ถนน ถนนสวัสดีครับ ใจร้าย
ค่ะ